โอ้

คุณตำรวจท่านนี้นะครับก็ซื้อของนะ

ใช่ไงเปิดประตูรถเดินไปเดินไปเท่านั้นแหละครับ
เห็นคุณพ่อคุณแม่ญาติญาตินั่งล้อมวงกันอยู่
ใจเลยมาจังหวะกินข้าวพอดี

เออก็เลยเดินไปอ้าวนี่

วิ่งอย่าวิ่ง ไปแล้วครับ เอาวิ่งตามดิ กลัวพ่อ

ว่ากันว่าเห็นตามภาพก็เดากันไป
ราวกับว่าตั้งวงเล่นไพ่ใช่ไหม
แล้วนี่เหมือนคุณตำรวจวิ่งตามนักพนันอะ อ่า
ไปคนแรกคุณพ่อก่อนเลย
วันนั้นต้องรีบตามก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดดลงน้ำไป

อย่าไปอย่าไปคุณพ่อ

พอคุณพ่อหันมาในมือชัดเจนหลักฐานคามือ
พ่อไม่ได้เล่นพ่อไม่ได้เล่น

เคลียร์คุณแม่ต่อ ถ้าไม่รีบเคลียร์คุณแม่ คุณแม่อยู่ไหน

จะปีนขึ้นต้นไม้จะไปดูวิวลูกเอ้ย

เขาทำเป็นคอนเทนต์ เป็นเรื่องราวสมมุติ ให้ดูแบบเป็นตลกตลก เขาทำเล่น
เพราะทุกครั้งที่คุณตำรวจมาในชุดยูนิฟอร์มและเข้าไปทลายวงพนัน
เรียกใครก็ไม่ได้ใครดูมันก็จะไปเงี๊ยะวิ่งหนีกันนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับก็ต้องชื่นชมครอบครัวนี้ว่าเขาสนุกนะ
บางคนไปคอมเมนต์บอกนี่คุณตำรวจ
ถ้าไม่จับระวังเจอข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ
คุณตำรวจเจ้าของคลิปก็บอกว่าจับไม่ได้
เพราะว่าไม่มีเงินถือว่าไม่ได้ทำการพนัน
เออใช่ไม่มีของกลาง
แซวเล่นก็คือเป็นคอนเทนต์นั่นแหละครับ

แต่วันหลังพ่อไม่ต้องเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะ

ตกปลาอยู่ ตกปลาไม่ได้ทำไรตกปลา